เดี๋ยวอังคารหน้าคุณผู้ชมว่าได้ไหม

นี่ไงจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมคิดว่า
เคาะออกมาแล้วจะโหวตนายกวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาอังคารหน้า

น้ำแข็ง น้ำแข็งไปไกลไป เออ

ว่าได้ของน้ำแข็งแสดงว่าน้ำแข็งคิดว่าพักเพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐา

ว่าจะได้นายกชื่ออะไรอุตส่าห์แบบเว้นไว้กว้างๆเลยนะ
นี่พี่เบิร์ตยังสงสัยตั้งแต่จะเสนอชื่อคุณเศรษฐาหรือเปล่า

เมื่อวานอาจารย์วันนอร์ให้สัมภาษณ์คือนักข่าวเลยถามไปข้างหน้าแล้ว ครับ

อาจารย์ครับแล้วพักเพื่อไทยเสนอคือชื่อคุณเศรษฐาแล้วจะต้องแสดงวิสัยทัศน์ในที่ประชุมไหมครับ

อาจารย์วันนอร์ยิ้มเขินแล้วก็ตอบว่า ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเสนอชื่อใคร

คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันการเมืองอะเอาเอาดิเอาดิ
ดูเป็นไทม์ไลน์ก่อนละกัน วันนี้เกิดอะไรพรุ่งนี้เกิดอะไรอังคารหน้าเกิดอะไรเอาวันนี้ก่อน อ่าอ่า ครับ
วันนี้เนี่ยนะคะคือทางอาจารย์วันนอร์เนี่ยประธานรัฐสภาก็มีการแถลงข่าวเมื่อวานแหละ
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันออกมาเรียบร้อยแล้วไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินนะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อสารรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องเนี่ยถือว่าสิ่งที่รัฐสภาประชุมไปเป็นสิ่งที่ปฏิบัติถูกต้อง
ดังนั้นไทม์ไลน์ที่จะเกิดขึ้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมบ่ายสองโมง
สภาเนี่ยจะมีการประชุมฝ่ายกฎหมายที่เกี่ยวข้องจะพิจารณารายละเอียด
จนถึงกระบวนการเลือกนายกแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้สิบโมง
เกี่ยวกับการโหวตนายกแล้ววันที่ยี่สิบสอง
สิงหาคมเคยกำหนดเอาไว้ว่าจะมีการโหวตใช่ไหมที่แรกบอกว่าอะไรนะสิบแปดหรือยี่สิบสองใช่ไหมคะสุดท้ายก็เดี๋ยวจะโหวตกันในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมหารือแล้วนะกับนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเพราะว่าวันนั้นเนี่ยสสสวมีความพร้อมสามารถออกหนังสือเชิครับ ญประชุมได้ตามกำหนดไม่น้อยกว่าสามวัน แล้วญัตติ
ทบทวนมติของคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลอะอันเนี้ยก็ต้องหารือต่อไปเพราะว่ายติก็ยังอยู่ในวาระโดยจะหารือในที่ประชุมหรืออาจจะหารือในวิปสามฝ่ายว่าจะดำเนินการอย่างไรและต้องอยู่ในกรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทีเนี้ย ก็ถามอาจารย์วันนอร์แหละว่าวันโหวตนายกรอบสามจะเรียบร้อยไหมอาจารย์วันนอร์ก็มองว่ารัฐสภาเนี่ยมีหน้าที่จัดประชุมก็จะพยายามทำให้ถูก

เอานะอันนี้มองแบบคาดการณ์นะคุณผู้ชมนะ